นี้ก่อนจะไปดูข่าวนี้ปุ้ยทำหน้าบึ้งให้ดูหน่อย ทำหน้าบึ้งอะ
เหมือนตัวบึ้งในรูอะ นะฮะ อันนั้นไม่ได้
แล้วถ้าหน้าบึ้งแบบว่าโกรธอะไรอย่างนี้ได้แต่ถ้าบึ้งในรูเนี่ยไม่ได้
ยังไงก็สวย ชมกันเองกันไปอ้าวไปที่สุรินทร์ดีกว่า
แล้วก็ให้โชคเขาบอกว่าแม่นนักแหล่ ครับ

ขลังจะเด็ดเขาว่าอย่างนั้น
แล้วก็ให้มาหลายงวดอย่างที่ปุ้ยว่านะครับ
ป้าแตนแต่ไม่ใช่ป้าแตนลุงพลนะ
แตนคนนี้อยู่ที่อำเภอสังขระจังหวัดสุรินทร์
ชื่อจริงคือจิดาภาผุดผ่องอายุสี่สิบแปดปี
คือป้าแตนเขาเป็นคน เริ่มต้นในการทำพิธีขอเสี่ยงทายจากรูบึ้งก่อน
แล้วที่ผ่านมาถูกกันสองงวดติดแล้วนะสองตัวสามตัวก็ว่ากันไปก็จนเป็นข่าวโด่งดัง
แต่งวดที่ผ่านมาเขาไม่ได้ให้เลขอะไรนะบึ้งกับรูนี้เนี่ยนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยป้าแตนคนเดิมไปเจอบึ้งรูใหม่ในสวนยางของป้าเองนะครับ
แล้วอยู่ไม่ไกลจากรูเดิมเท่าไหร่นัก
แล้วที่สำคัญบึ้งรูนี้มันมีลูกอ่อนก็เลยกลายเป็นบึ้งแม่ลูกอ่อนนะฮะ
ชักใยปิดปากเอาไว้ปิดปากรูเอาไว้นะฮะ
แล้วที่สำคัญเนี่ยปิดลูกเอาไว้ที่บริเวณหน้าท้องด้วยนะฮะ
ก่อนจะมุดหายไปในรูครับคุณผู้ชม

มึงแม่ลูกอ่อนมันก็คล้ายกับ

เป็นความศักดิ์สิทธิ์แบบเบิ้ลคูณสองเข้าไป

แตนกับชาวบ้านไม่รีรอไม่รอรีครับ
เตรียมตัดกระดาษเขียนตัวเลขศูนย์ถึงเก้า

มีจุดทูบจุดเทียนดอกไม้ขันห้ากลับไห้
บูชาตั้งจิตอธิษฐานขอบึ้งให้เลขเด็ดกับลูกทีเถอะนะฮะ

ป้าเขานั่งเฝ้าอยู่สองชั่วโมงอะปุ้ย
เดินไปเดินมาพบว่าบึ้งเนี่ย

ก็ตอนเช้าป้ากลับไปดูอีกครั้ง
อ้าวยังยังเอาออกมาอีกอันนึงอันนี้ ครับ นะฮะกลายเป็นเอาออกมาให้สาม สามชิ้น
สามตัวสามเลขเลยอย่างที่ว่านะฮะอันนี้ก็บึ้งรูเดิมอันนี้บึ้งรู
ใหม่สิบึ้งรูใหม่ให้มาแบบนี้ทีนี้ป้าเขาบอกว่าเอ้าใน
ไหนก็มาแล้วขอกลับไปดูรูเดิมหน่อยที่เคยให้มาและอัน
นี่แหละครับรูเดิมเขาเอาออกมาให้สองเลขนี้ครับ
คุณผู้ชมนะฮะชาวบ้านก็เลยอะมีทั้งรูใหม่
รูเดิมก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะพิจารณาแล้วแต่ชาวบ้านจะพิจารณาก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องของความเชื่อสู่บุคคล
คุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณด้วยเดี๋ยวบ่ายวันนี้ก็จะรู้กันว่า
รูไหนเนี่ยจะแม่นกว่ากัน